พูดถึงละครที่มาแรงแซงทุกเรื่องในตอนนี้ก็ต้องยกให้มาตาลดาคุณผู้ชมโอ้โห
แรงแบบเกินต้านจริงนะคุณผู้ชมนะ
ใครที่ดูละครเรื่องนี้บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า

โดยเฉพาะพระเอกของเราสวัสดีเป็นหนึ่ง

ไม่ใช่ เออ ไม่ใช่เรายืมตังค์หน่อยนะเอาไม่เกี่ยว
สวัสดีเป็นหนึ่งเรามาตานะ
นอกจากเนื้อเรื่องเรื่องนี้มันจะแฝงไปด้วยแง่คิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวแล้ว
สิ่งที่ดีต่อใจของแฟนละครก็คือคุณหมอเป็นหนึ่งนี่แหละค่ะ
รับบทโดยหนุ่มหล่อเจมส์จีรายุคือไม่ว่าจะมองมุมไหนคือคุณหมอหล่อละมุนแถมยังคลั่งรักสุด
ซึ่งพี่ออนผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยมีโอกาสได้เจอพี่แอนทองประสมซึ่งถือว่าเป็นรุ่นพี่ในวงการที่หนุ่มเจมส์เขาซีสุดๆนะเห็นไปออกกำลังกายด้วยกันบ่อยๆใช่ไหมล่ะ
พอถามพี่แอนว่าเออเป็นหนึ่งในละครเนี่ยแล้วก็เจมส์จิเนี่ยเขามีส่วนที่เหมือนหรือมีส่วนที่ต่างกันยังไง
พี่แอนคอนเฟิร์มเลยค่ะว่าหนุ่มเจมส์เนี่ยเขาเล่นเป็นตัวเองสุดเลยนะคือนิสัยจริงของเจมส์จิรายุเนี่ยนะเป็นคนน่ารักนิสัยดีจิตใจดี
แต่ที่ไม่ค่อยเห็นก็คือมุมคลั่งรักหรือว่ามุมสวีทหวานกับแฟนสาวของโฟมไง
ค่ะ เอางี้เดี๋ยวให้พี่แอน confirm แล้วกันว่าสรุปแล้วเจมส์จิเนี่ยเขาเป็นคนคลั่งรักจริงๆหรือเปล่าลองไปฟังเสียงดูค่ะ
ก็ใกล้เคียงนะคะใกล้เคียงค่ะไม่หวานอะแต่เขาไม่ได้มาหวานกับแอนนะคือหมายความว่าเขาจะเป็นแนวแบบเหมือนเพื่อนเล่นกับแอนมากกว่า
เพราะฉะนั้นเขาก็จะไม่ได้มาอ่อนโยนอะไรกับแอนจะไม่ได้มาอ่อนโยนอะไรกับแอนกับคนอื่นอะเขาแบบเขาน่ารักแล้วเขาก็เป็นคนที่ไม่ทำร้ายจิตใจใครแล้วไม่พูดไม่พูดอะไรไม่ดีเลยอะไม่ไม่เคยหลุดด้วย
เรารู้จักเขามาหลายปีแล้วก็เห็นว่าเขาเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นนะคะ
หรือเปล่าจะได้ตอบแบบเต็มปากเต็มคำแต่ที่ดูดูในโซเชียลล่าสุดบอกเลยว่าคุณเป็นหนึ่งของเราอะคลั่งรัก
สุด เปิดเผยมากเลยเรื่องความรักเขา
ตอนนี้แฟนก็แบบว่าเชียร์กันสนั่นเลย

เป็นหนึ่งให้มาตา
แต่อันนี้มาตาปิตานาเวละมณีสิคะ